ไปดูที่เรื่องราวของนักฟุตซอลกันบ้างนะครับ
ไม่มีรายได้เพราะว่าฟุตซอลไม่มีการแข่งขัน
จนทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
ยังไม่สามารถกลับมาแข่งขันกันได้นะครับ
คือก็ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้เนี่ย

อย่างมูธิต้าเองเนี่ยเธอก็ตัดสินใจที่จะหาเลี้ยงชีพ
ด้วยการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

แล้วก็ในปีนี้เนี่ยฟุตซอลทีมชาติของฟุตซอลหญิงเนี่ย
ก็ไม่มีการแข่งขันด้วยนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเธอก็จะรับสลากมาจำหน่ายนะครับ
ประมาณครั้งละ ห้าถึงสิบ ชุดนะครับ
ก่อนที่จะเดินขายในย่านแถบแฮปปี้แลนด์นวมิน
แล้วก็เดินผ่านทางถนนโพแก้วแล้วก็เดินกลับนะครับ
วันหนึ่งเนี่ยก็เดินประมาณสิบหกกิโลนะครับ
ถือว่าเดินค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ
กำไรจากการขายสลากใบละประมาณสิบสองบาท
ถ้าตกต่อรอบเนี่ยก็น่าจะประมาณ สี่พัน บาทนะครับ

ตอนนี้แม้ว่าจะมีบุคลากรในวงการฟุตบอลและฟุตซอลที่ก็พอรู้ข่าว
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินอยู่บ้างนะครับ
แต่ว่ารายได้หลักก็ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถเก็บไว้ใช้ในอนาคต

รอการที่ฟุตบอลในแล้วก็ฟุตซอลไทยลีกเนี่ยจะกลับมานะครับ
อย่างไรก็ตามก็ภูมิใจนะครับ
ก็บอกว่าภูมิใจกับสลากทุกใบที่ขายได้จากน้ำพักน้ำแรงของเธอ
เพราะว่านี่เป็นสิ่งเดียวที่สามารถหาเลี้ยงชีพได้ในตอนนี้ครับ
แล้วก็เธอบอกว่าไม่รู้สึกอายนะครับที่ได้ทำอาชีพนี้ครับ

เคยท้อที่แบบว่าเราก็เคยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาตินะคะ
ก็คือแบบยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทางผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ มันก็ลำบาก
ถ้าเราจะนั่งอยู่เฉยหรือจะรอให้คนเข้ามาช่วยเหลือมันก็ไม่ได้
เราก็ต้องหาอาชีพเสริมหารายได้ให้กับตัวเราค่ะ

เพราะว่าเราก็ยังไม่คุ้นกับภาพแบบนี้

แต่พอเราคิดอีกมุมนึงว่า
ถ้าเราอายถ้าเราไม่ทำอาชีพนี้
ก็เป็นอาชีพของคุณแม่ที่เลี้ยงเรามาจนเรียนจบปริญญา
หนูก็เลยบอกหนูก็เลยตัดตรงนั้นออกเลยว่า
ถ้าเราไม่กล้าถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีรายได้ที่จะเลี้ยงตัวเองได้
จริงเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับ
คือการอายเนี่ยคงแหมผมไม่ต้องอายแหละครับ
แต่ถ้าเราอดเนี่ยน่าจะอายมากกว่าเวลาที่เราต้องไปขอรับประทานจากคนอื่น

หรือว่าไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอะไรแบบนี้

แล้วเธอก็หาเลี้ยงชีพเพราะว่าจริงแล้วคุณแม่ของเธอเนี่ยก็ทำอาชีพนี้ด้วย
นะครับแล้วเธอก็รับวิชาจากคุณแม่มาเพื่อมาหาเลี้ยงชีพในช่วงนี้นะครับ
ครับมุฒิตาเองก็ยังบอกอีกว่าสิ่งเดียวที่อยากจะร้องขอในตอนนี้ก็คือ
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้โคต้าสลากินแบ่งโดยตรงกับทางคุณแม่ของเธอนะครับ
ที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบเธอเหมือนกัน
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องโดนหักค่านำสลากมาจำหน่ายจากตัวแทน
และน่าจะทำให้ชีวิตของเธอก็น่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนั่นแหละครับ
ครับก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับชีวิตของเธอก็น่าจะดีขึ้น
เพราะว่าในปีนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการแข่งขันแล้ว
แต่ก็จากโปรแกรมก็น่าจะมีการฝึกซ้อมในช่วงปลายปี
แล้วก็ฟุตซอลลีกหญิงก็น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับก็สมาคมนะครับกำลังวางแผนกำหนดการจัดการแข่งขันฟุตซอลลีกหญิงในปีนี้นะครับ

ส่วนโปรแกรมเก็บตัวของทีมชาติฟุตซอลหญิง
น่าจะกลับมาฝึกซ้อมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ
เพื่อเตรียมเข้าแข่งขันโทรนาเมนต์สำคัญในปี สองพัน
รายการครับคือฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
ฟุตซอลหญิงเอเชียนมาเชียนอาร์ตเกม
แล้วก็ฟุตซอลหญิงชิงซีเกมนะครับ

ปีหน้านี้ป้องกันแชมป์สองรายการเลยนะครับ
ก็คือฟุตซอลหญิงเอเชียนมาเชียลอาร์ตที่ไทยเนี่ย

แล้วก็ฟุตซอลหญิงซีเกมก็แข่งที่เวียดนามด้วย
น่าจะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับ